คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้หน่อยคือทีมข่าวของเราได้รับการร้องเรียนมาจากครอบครัวหนึ่งที่บุรีรัมย์นะคะ
ทีมข่าวของเราก็เลยไปตรวจสอบให้คือครอบครัวนี้เขาบอกว่าถูกผู้ใหญ่บ้านขับไล่ออกจากชุมชน
คือไม่ให้อยู่เลย เพราะว่าลูกชายของเขาอะค่ะมีปัญหาป่วยทางสมองแล้วก็ไปก่อเหตุลักทรัพย์ชาวบ้านในชุมชน นี่เหรอ
แต่กลายเป็นว่าโอ้โหมันถึงขั้นต้องไล่เขา
ออกจากชุมชนเลยเนี่ยนะมันเกินไปหรือเปล่าเขาถามมาแบบนี้นะ ใช่ไงคะมันก็เกิด มันไม่มีวิธีแก้อย่างอื่นหรอ
รักษาตัวไหมอาการป่วยทางสมองจะได้ไม่ไปขโมยของอะไรแบบนี้เนี่ยนะ

เราไปถามผู้ใหญ่บ้านให้ด้วยนะคะเดี๋ยวค่อยดูไปด้วยกัน
เราส่งคุณแซคนัทวินนักข่าวของเราลงพื้นที่ไป
ก็อยู่เป็นเพลิงเล็กสร้างด้วยสังกษีพอหลบแดดหลบฝน
ผู้สื่อข่าวของเราไปนะคะมีหน่วยงานไปช่วยเหลือด้วย
ก็เพราะว่าเรื่องนี้นำเสนอออกไปหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาเลยไปช่วยดูให้
เราก็ไปหาข้อมูลมาให้นะคะคือครอบครัวนี้เขาอยู่กับสี่คนคุณผู้ชมค่ะ
นางไพทูลจันอยู่จริงอายุห้าสิบเจ็ดปีเป็นแม่
นางวันวิสาอายุสามสิบสามลูกสาวคนโต
ป่วยเป็นโรคพิการทางสมองและกล้ามเนื้ออ่อนแรง
ลูกคนเล็กวันเฉลิมอายุสองขวบ
เป็นลูกชายคนเล็กที่พิการทางสมอง
หลานอายุสิบขวบเด็กชายสงกราน
คนนี้เป็นลูกของนางสาววันวิสา
น้องวันเฉลิมอายุสิบสองนะคะขออภัยสิบสองค่ะ
นางไพทูลบอกว่าเมื่อสิบสี่มิถุนายน

ผู้ใหญ่บ้านมาหาบอกไม่ต้องทำละ
ไม่ต้องกินแล้วออกไปให้หมดเลย

ถ้าไม่ออกไปจะเผาบ้าน
เขาเมาแรงเขาเมาเขาเมาจ้ะมาช่วงหกโมง
ไปผลยังได้หุงเข่าเลยหนูจึงยังไม่ได้ทำเลย
ทีนี้ทีมข่าวก็เลยไปคุยกับนางวันนา

นางวันนาก็เล่าให้ฟังนะคะว่าหนึ่งทุ่มคืนวันเกิดเหตุ
ได้รับแจ้งจากญาติของนางไพทูลว่า
ถูกผู้ใหญ่บ้านไล่ออกจากหมู่บ้านเธอก็ตกใจ

พอไปถึงอ้าวไม่พบครอบครัวนี้ที่บ้านแล้ว
ก็ออกตามหาไปเจอนางไพทูล
แล้วลูกหลานไปนั่งร้องไห้อยู่ริมถนน

ก็เลยไปบอกว่าทั้งสี่คนนี้ขึ้นรถเธอเลย

ถ้าเด็กในบ้านหลังนี้เขาป่วยทางสมองแล้วไปขโมยของจริงเนี่ย
มันก็ต้องเป็นไปตามกระบวนการทางกฎหมาย
ผู้ใหญ่บ้านจะไปไล่เขาได้ยังไง
แต่คำตอบที่ได้จากผู้ใหญ่บ้านคือ

ถ้าเกิดอะไรขึ้นมาเขาจะรับผิดชอบเอง

ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปดูกล้องวงจรปิด
เพื่อหาคำตอบนะคะว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง
อันนี้คือภาพตอนเย็นสิบสี่มิถุนายนก็คือสักหกโมงยี่สิบอะค่ะ
มีเด็กมีผู้หญิงหอบของกันใส่รถเข็นเดินโซซัดโซเซ

ซึ่งจากข้อมูลของนางไพทูลก็บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
หลังจากที่ผู้ใหญ่บ้านไล่ครอบครัวเธอออกจากชุมชน

จะเห็นว่าผู้ใหญ่บ้านขับรถไถออกมานี่บ้านของครอบครัวนี้นะคะ
คือนี่ขับรถไถออกมาแบบนี้แล้วเลี้ยวซ้ายกลับเข้าไปทางบ้านของผู้ใหญ่บ้าน
ทุ่มยี่สิบ มีภาพรถกระบะคันหนึ่งขับไปรับครอบครัวนี้
ให้กลับไปบ้านเหมือนเดิม นี่ค่ะนั่งท้ายรถกันมาเห็นไหมคะ อ่า
ให้กลับไปบ้านเหมือนเดิมมันก็ตรงกับข้อมูลของนางวันนาอบตโคกว่าน
ที่บอกว่าขับรถไปไปช่วยแล้วก็รับกลับมาอะไรแบบนี้ค่ะ
เราก็เลยย้อนกลับไปที่บ้านของทั้งสี่คนอีกครั้ง
ไปคุยกับน้องวันเฉลิมที่พิการทางสมอง
แล้วก็บอกว่าไปขโมยของคนในชุมชนนะคะ
น้องอายุสิบสองไปถามเลยว่าไปขโมยของจริงไหม
น้องก็ยอมรับว่าขโมยของจริงแต่น้องบอกว่า
ที่ขโมยไปมันเป็นสมุดวาดภาพระบายสี
อยากจะเอามาวาดภาพตอนนี้กลัวมากสงสารยายมาก
ที่ต้องถูกไล่ออกจากบ้านเพราะเขาอืมนางไพทูล
พานักข่าวของเราเดินสำรวจภายในบ้านด้วยนะคะ
ก็เป็นพื้นที่เล็กเนี่ยแบบนี้ค่ะ
มีเศษไม้เศษสังกษีไม่มีไฟฟ้าใช้ต้องจุดตะเกียง
วันดีคืนดีน้องวันเฉลิมชักจากโรคประจำตัว
ไฟตะเกียงก็ไหม้ของในบ้าน ก็นอนอัดอัดกันอยู่ในนั้นน่ะ
วันไหนฝนตกก็ไม่ได้นอน ทำไมฮะ
ต้องนั่งเช็ดน้ำรองน้ำกัน อ๋อสังกษีมันรั่วอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อาหารการกินเอาน้ำปลาผสมน้ำอีกทีนะแล้วเอาข้าวเหนียวจิ้มกิน
รายได้หลักก็คือตัดไม้มาทำฟืนขายถุงละยี่สิบก็เป็นค่าใช้จ่ายเนี่ยค่ะ ครับ
ทีมข่าวของเราก็เลยต้องไปถามผู้ใหญ่บ้านว่าผู้ใหญ่บ้านยังไงกันเนี่ย
ผู้ใหญ่บ้านไปไล่เขาออกจากบ้านจริงไหม ทำไมไม่ช่วยเขา ตกลงมันยังไง
เขาก็อยู่กันอย่างยากลำบากถ้าน้องวันเฉลิมขโมยของจริงก็ควรจะต้องให้มันเป็นไปตามกระบวนการขั้นตอนอย่างถูกต้องตามกฎหมายไหม
ทีนี้ค่ะไปเจอผู้ใหญ่บ้านกำลังขับรถไถ เราไปถามผู้ใหญ่บ้านว่าผู้ใหญ่เอาจริงเรื่องราวมันเป็นยังไงกันแน่เนี่ย ครับ
ผู้ใหญ่บอกว่าผมไม่แก้ตัวอะไร ผมไม่ได้ไล่ใครออกจากหมู่บ้าน ความจริงก็คือความจริง
พูดแบบนี้ บอกที่ทำลงไปไม่ได้ทำเพราะอารมณ์ทุกอย่างมีที่มาที่ไปเอาลองฟังเสียงผู้ใหญ่บ้านค่ะ
ก็ตามระเบียบของทางอำเภอ ครับผมยืนยันว่าเราทำในหน้าที่ของเรา
ใช่ครับผมไม่ได้ไล่เขาแค่นั้นก็พอ
ยืนยันว่าเราไม่ได้ไล่ไม่ได้ไล่
แล้วเขาทำไมเดินออกไปพ่อตอนนี้คนมันเข้าใจผิดว่าพ่อเป็นคนไล่ไง
ผมไม่ได้ทำผิดอะไรผมไม่ต้องชี้แจงครับเพราะผมถือว่ามัน ความจริงก็คือความจริงครับผมไม่ต้องชี้แจงอะไรมากมาย
ผู้ใหญ่บ้านพูดแค่ว่าทำตามขั้นตอนนะคะพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะ

ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าทำหนังสือชี้แจงไปทางนายอำเภอระหารทรายแล้ว

เดี๋ยวจะต้องมีการประชุมเพื่อสอบเรื่องราวที่เกิดขึ้น

การช่วยเหลือครอบครัวนี้เหมือนกับว่าทางพมจังหวัดกำลังประสานหาพื้นที่สร้างบ้านให้กับครอบครัวนี้นะคะ
สี่คนนี้ค่ะจะได้มีไฟฟ้าใช้มีที่อยู่ที่มันดีกว่านี้อืมก็บัตรประจำตัวผู้พิการก็ดำเนินการให้ละ
รอบัตรส่งมาก็จะได้รับสิทธิ์ตามระเบียบขั้นตอนแต่ได้ข้อมูลมาเท่านี้คุณผู้ชม
แต่ความจริงถ้าผู้ใหญ่จะชี้แจงให้เข้าใจมากขึ้นก็ได้นะฮะ ใช่ค่ะผู้ใหญ่คือเราก็อยากจะได้ข้อมูลจากผู้ใหญ่บ้านให้มันละเอียดมากกว่านี้หน่อยไงพี่อุ๋ย
เพราะคนที่ได้ฟังเรื่องราวก็ไม่ได้หมายความว่าเขาก็ไม่ได้ว่าโทษผู้ใหญ่หรือว่าจะไปทัวร์ลงอะไรผู้ใหญ่หรอกเพียงแต่ว่า
ถ้าผู้ใหญ่ชี้แจงให้เข้าใจว่าอ๋อ มันทำตามขั้นตอนหนึ่ง สอง สาม สี่ก็จะได้เข้าใจไง
อ่าไม่งั้นคนจะเข้าใจผิด เออถ้าเกิดครอบครัวนี้มีปัญหาแบบนี้ อืม ค่ะ
บนความลำบากแบบนี้จะแก้ไขยังไงช่วยกันยังไงสังคมจะได้อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
แต่ก็ต้องบอกว่าตอนนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ไปดูแลครอบครัวนี้แล้วนะคะ ครับ
เดี๋ยวถ้ามีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังกันต่อ
อ่าเผื่อผู้ใหญ่อยากจะชี้แจงเพิ่มเติมก็บอกได้นะฮะ ใช่ค่ะ